สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิจโมกค่ะ
หลายคนตั้งรับลมหนาวนะคะรอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่คอย
ลมหนาวไม่มาสักทีค่ะเรามีข่าวดีมาบอกค่ะคุณผู้ชม
หลังจากที่มีการตรวจสอบสภาพอากาศไปจนถึงต้นเดือนหน้าค่ะ
ข่าวดีก็คือในช่วงสัปดาห์นี้ประเทศไทยของเราจะมีลมหนาวแผ่ลงมา
ไปจนถึงช่วงสุดสัปดาห์หน้าหรือวันพ่อนั่นเองค่ะ
ลมหนาวในครั้งนี้นะคะแผ่ลงมาจนถึงกลางประเทศค่ะคุณผู้ชม
แผลลงมาจนถึงช่วงกลางประเทศสีเขียวที่เห็นนี้
คือลมหนาวนะคะจะทำให้ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออก
มีอากาศหนาวเย็นค่ะตลอดทั้งวันเลย
ในขณะที่ภาคใต้ในช่วงนี้อากาศค่อนข้างแตกต่างกันนะคะ
เพราะในภาคใต้บริเวณไหนที่มีฝนฟ้าขนองเนี่ย
คลื่นจะสูงถึงสามเมตรเพราะฉะนั้นในระยะนี้
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปก่อนค่ะ
ส่วนที่ประเทศบราซิลค่ะเป็นที่ฮือฮาเลย
เพราะว่ามีการสังเกตเห็นแสงวาบอยู่บนท้องฟ้า
ลอยลงมาและเกิดระเบิดขึ้นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม

ที่เห็นอยู่นี้ก็คือดาวตกที่เกิดจากอุกบาท
ผ่านเข้ามาในชั้นบรรยากาศโลกแล้วก็เกิดระเบิดขึ้นนั่นเองค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ